เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาบอกพี่สาวเขาว่าเขาจะไปซ่อมรถ
รถเขาตอนขับมันมีเสียงปุ๊บปุ๊บอะไรแบบนี้

พอบอกพี่สาววันศุกร์หายไปเลยคุณผู้ชม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ตามหาก็ตามไม่เจอ
พี่สาวก็เลยเอกใจก็ตามไปหาจุดที่รถน้องก็จอดอยู่
โอ้โหไปเจอเป็นโครงกระดูกถูกไฟไหม้

รถมันไฟไหม้ขึ้นมาตอนที่น้องไปซ่อมหรืออย่างไร
หรือมันเกิดอะไรขึ้นมากำลังตรวจสอบกันอยู่
ที่เกิดเหตุอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งครับ
เลขที่หนึ่งร้อยสิบสองหมู่สองตะบนรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
เป็นอู่รับซ่อมเบาะรถยนต์

เป็นซีตรองนะฮะสีแดงทะเบียนกไก่มมหกศูนย์เก้าสี่ราชบุรี
แล้วก็มีรถเก่งอีกคันนึงไม่มียี่ห้อ
ไม่มีทะเบียนเป็นรถเก่าของญี่ปุ่นนี่แหละครับ
ลักษณะคล้ายกับสองคันนี้มันจอดใกล้กันอยู่
แล้วก็มีร่องรอยการถูกไฟไหม้ทั้งสองคัน
ในรถเก๋งซีตรองเนี่ยไปพบโครงกระดูกของมนุษย์
ซึ่งคาดว่าเป็นของนายทิตินันผู้สุวรรณอายุสี่สิบสามปี
เป็นเจ้าของอู่รับซ่อมรับทำเบาะรถยนต์
ถูกเพลิงเผาจนไหม้เหลือแต่โครงกระดูกครับ
ในรถเนี่ยฮะยังพบแฉลงเหล็กหนึ่งนิ้วยาวสักเมตรครึ่ง
แล้วก็มีกุญแจรถเสียบคาอยู่ที่ช่องสตาร์ทรถด้วย
แล้วก็มีถังแก๊สโดนัทขนาดสามสิบห้าลิตรในรถ

ทางด้านของพี่สาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านางขวัญเรือนบอกว่า
ประมาณสักหกโมงเย็นของเมื่อวาน
สะพ้ายโทรมาว่าสามีหายไป
ก็คือน้องชายก็หายไปติดต่อไม่ได้
พอไปดูที่บริเวณอู่เนี่ย
เห็นสุนัขตัวหนึ่งคาบอะไรมา
แถวซากรถที่ถูกไฟไหม้เข้าไปเคลียร์ดู

มันเป็นตับเหมือนตับของสิ่งมีชีวิตบางอย่างนะฮะ

มันคือซากโครงกระดูกของมนุษย์

ตำรวจภูธรจอมบึงก็มีการประชุมร่วมกันกับทางด้านของพันตำรวจเอกปิยะตันติศิระเป็นนักวิทยาศาสตร์สบสี่ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุนะฮะแล้ว
ก็ศูนย์พิสูจน์หลักฐานภาคเจ็ดด้วยเพื่อจะลงพื้นที่เก็บหลักฐานมาประกอบเรื่องของการตรวจสอบคดีนี้แล้วก็ชิ้นส่วนร่างของผู้เสียชีวิตไปส่งพิสูจน์ด้วย
เพื่อไปหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแน่ชัดต่อไปครับ